จริงแล้วความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
แดนซ์ดูสิว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะลีลาดีลีลาเด็ดกันขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของ
สำหรับเหล่าลีลาขาแดนส์ทั้งหลาย
ว่ากันว่าชีวิตของพวกเขานั้นขาดเสียงเพลงไม่ได้เด็ดขาด
พอเสียงดนตรีขึ้นทีไรแข้งขามันก็อยู่เฉยไม่ได้
ต้องขยับออกลีลากันตามสเต็ปใครสเต็ปมัน
วันนี้ผู้ต้องการประชันลีลามีใครบ้างไปชมกันเลยครับ

เริ่มกันที่เหล่าทหารเกณฑ์ที่โดนครูฝึกส่งตัวออกมาแดนซ์เพื่อผ่อนคลาย
ลีลาเป็นยังไงไปชมกันครับ
ออกมาเป็นคู่ดูโอเขียวชมพูดูน่ารัก
ไอเราก็นึกว่าจะมาแบบฮึกเหิมที่ไหนได้ล่ะครับ
เปลี่ยนโหมดเป็นจินตลาซะอย่างนั้น
อีกไม่นานก็จะถึงวันปีใหม่แล้วล่ะครับ
หนุ่มคาแดนส์คนนี้เขาก็ใจดีอยากให้ทุกคนมีท่าเต้น
ไว้เต้นในวันปีใหม่กันอย่างเต็มที่ก็เลยจัดหนักจัดเต็ม
เอาใจแต่ละสายอาชีพด้วยการสอนเต้นตามอาชีพกันเลยทีเดียว
มีอาชีพอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ

อาชีพวินมอไซค์

อาชีพประม่ง
ผู้สอนเต็มที่ขนาดนี้ผู้เรียนก็เตรียมซ้อม
และไปปล่อยของกันในวันปีใหม่เลยครับ
และสุดท้ายท้ายสุดมาเป็นหมู่คณะ
เต้นกันแบบลืมเหนื่อยลืมเมื่อยกันเลยล่ะครับ

จะมาเต้นด้วย อะไรอย่าง นั้น อาจจะมาร่วมแจมด้วยอะไร อย่างนี้ ใช่ไหมอ่า